ว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ต้องตามกันนะคะคุณผู้ชมคะจำภาพเหตุการณ์ที่บริเวณถนนนะคะ
ซึ่งมีมอเตอร์ไซค์มาคันนึงแล้วปรากฏว่าถูกประกบประกบเสร็จกลายเป็นว่าพยายามจะให้โชว์หัวเข็มขัด
แล้วบอกว่าทางด้านของคนเจ็บตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาไม่มีกลายเป็นอ๋อไม่มีไม่ได้เรียนแล้วใช่ไหม
งั้นยิงเลยกลายเป็นเขาถูกยิงจนเสียชีวิตแล้วเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชม
ตำรวจจับได้แล้วซึ่งจริงอายุเท่ากันเพียงแค่สิบสามปีเป็นฝาแฝด
คนตายก็อายุสิบเก้า คุณผู้ชมไปลองดูหน่อย ครับ
บรรยากาศมีความวุ่นวายเหมือนกันเมื่อจับสองฝาแฝดค่ะขึ้นรถค่ะ
นี่คือบรรยากาศนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งก็จะเห็นว่ามีครอบครัวญาติคนตายมายืนรอแล้วก็ตะโกน
ด่าสาบแช่งฝาแฝดนะคะที่ไปก่อเหตุยิงค่ะ
นายสมภพอายุสิบเก้าปีเสียชีวิตอยู่บนถนนเลยนะคุณผู้ชม
ขณะกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ปากซอยอ่อนนุชเจ็ดสิบนะคะ
เขตประเวทกรุงเทพ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เพราะพยายามจะไปขอชิงหัวเข็มขัดนั่นเองโดยตัวผู้ก่อเหตุคือ
นายยศกรแล้วก็นายยศพรอายุสิบเก้าปีเหมือนกัน
เป็นสองพี่น้องฝาแฝดไปฝากขังนะคะตำรวจนำตัวขึ้นรถ
อย่างที่เห็นญาติเนี่ยตะโกนด่าด้วยความโกรธแค้นแล้วถามว่าทำไมต้องยิง
ทำไมต้องยิงตำรวจต้องรีบนะคะนำตัวขึ้นรถทันท่วงที
เพราะกลัวจะเกิดความวุ่นวายทางด้านแม่ของคนตายค่ะ
ยังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย
ตัดเพาะถึงคนที่ก่อเหตุทำลูกชายของเธอตายแบบนี้
หนึ่งในผู้ต้องหาตอนนั่งอยู่ในรถนะยกมือไหว้ขอโทษด้วย
แต่อีกฝั่งอะเขาตายไปแล้วนะคะทั้งสองคนถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ตายโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของพรบอาวุธปืนด้วยนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมตอนนี้ตำรวจคัดค้านประกันตัวนะคะ
เพราะว่าอันนี้ถือเป็นเหตุอุกชะกันอัตราโทษก็สูงด้วย
ประวัติของทั้งสองฝาแฝดนี้มีเรื่องของการทะเลาะวิวาสมาแล้วหลายครั้ง
กันยายนปีหกห้าเนี่ยก็เคยถูกคู่อริเนี่ยยิงบาดเจ็บ
มกราคมต้นปีที่ผ่านมาไปยิงคู่อริบาดเจ็บด้วยค่ะอีกรอบนึงแล้วก็มาก่อเหตุดังกล่าวจนมีคนตายมีรายงานว่าเหมือนเขาทั้งคู่ได้รับ
คำสั่งจากรุ่นพี่ ให้ไปหาหัวเข็มขัดมาสามหัว และให้ไปหาเสื้อช็อปสถาบันมาอีกที่ไหน ก็ได้ โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้โฮ
อีกสามชุดไม่อย่างนั้นจะไม่ให้ร่วมแก๊ง
สะท้อนสังคมนะรุ่นพี่รุ่นน้องให้ไปล่าหัวเข็มขัดนะ
นี่ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สองฝาแฝดต้องมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
แล้วพบว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะเป็นลูกของตำรวจด้วย